คิวกติกปอแล้วก็จ๊อปบ้าง
ไปลงเรือเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ

คุณแตงโมนะครับตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพญา

เมื่อวานนี้ตำรวจพามาเลยสามคนที่ผมไล่เรียงไป

เมื่อวาน ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
สาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์กระติกกระติกนี้ลงไปช่วงสองทุ่มสิบ
จนสองทุ่มสี่สิบห้าครึ่งชั่วโมงได้นะครับมาที่ท่าน้ำนนท์ตำรวจพาไปขึ้น
แตงโมตกแม่น้ำเจ้าพระยาตามคำให้การของชาวบ้านที่ตกปลาอยู่
ตรงนั้นสี่คนในน้องหนุ่มหนุ่มอะที่ตกปลาอยู่ จะเห็นว่าเรือนะฮะ
เลี้ยวหักศอกแล้วเห็นวัตถุบางอย่างตกลงไปในน้ำ
จากนั้นก็แล่นมาที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
คิวใครล่ะปอปอลงเรือตำรวจบอก จำลองเหตุการณ์จากสภาพระรามเจ็ด ค่ะ
มายังท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งและจำลองการแล่นเรือหาแตงโม สองสาม รอบ
แบบที่คนตกปลาเห็นพี่เขาวนอยู่วนอยู่สักสองสามรอบได้ลองทำดูนะฮะ
แล้วพาขึ้นฝั่งซึ่งขณะเดินทางกลับปอยกมือไหว้นักข่าว
แล้วก็เอามือเนี่ยแบบทุบที่หน้าอกหน้าอกตัวเอง
เขาแปลความหมายว่าเหมือนปอแสดงว่าเขารู้สึกผิดนะ ผิดนะผิดนะแบบนี้แบบนี้
เมื่อถูกถามว่ายังกังวลใจไหมคุณปอคุณปอตอบสั้นกังวลใจ
ครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับคนสุดท้ายนายนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรหรือว่าจ๊อบ
จ๊อปนี่มาพร้อมกับทนายเลยนะวันนี้นะลงเรือไปที่สภาพระรามเจ็ด
ไปยังท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะฮะ
จ๊อปเนี่ยจำลองเหตุการณ์ขณะที่คุณแตงโมเดินผ่านเข้าไป
เพราะเขาบอกเขาเห็นจากหน้าเรือไปหลังเรือเนี่ย
และช่วงที่ทราบว่าคุณแตงโมตกเรือไปแล้วก็เริ่มค้นหาตามที่ให้การเอาไว้
เขาบอกว่าเขาแนบตัวลงกับพื้นเรือคุณผู้ชมแล้วเอาไฟฉายส่องไปใต้น้ำ
ส่องดูแล้วก็เดินทางกลับเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
วันนี้ต๊อปจ๊อปไม่ตอบคำถามของสื่อมวลชนใดทั้งสิ้นนะครับ
จำลองเหตุการณ์บนเรือเหลือเพียงโรเบิร์ตนะครับ
ที่ให้ข้อมูลบอกว่ามีการสลับกันขับเรือกับปอเป็นระยะระยะนะครับ
คือยังไม่ได้มาจำลองเหตุการณ์นะฮะ
บอกว่าโรเบิร์ตไม่สบายยังไม่ได้มาในวันนี้
แต่แต่เขาไปที่โรงพักนะ เดี๋ยวดูว่าไปที่โรงพักตอนไหนยังไงนะฮะ